มีสาวคนหนึ่งค่ะเขาเดินจะไปซื้อของ

มันมืดแล้วแถวนั้นเธอก็เลยใช้เส้นทางลัด
ปรากฏว่าเส้นทางลัดมันค่อนข้างมืดนะคะ
ช่วงเวลาที่เดินไปมีผู้ชายมาดักรอ

ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้เอาไว้นะคะ

ผู้หญิงคนนี้ค่ะโพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วก็โพสต์ภาพเอาไว้ข้อความ

หลังจากที่ประสบเหตุถูกวัยรุ่นจี้ชิงทรัพย์
ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
คลองหลังเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ

ตอนนั้นตัวเองเดินไปนะคะที่ร้านสะดวกซื้อ

ใช้เส้นทางคลองน้ำเน่าหลังเซ็นทรัล

รู้จักกันดีเพราะเป็นเส้นทางลัดค่ะ

ลักษณะคล้ายคนเมาค่ะเดินตรงมาที่เธอ
แล้วก็ถามว่าน้องมีตังค์ไหม

ยังไม่ทันได้พูดว่ามีหรือไม่มีนะ
เงินผู้ชายคนนั้นหยิบคัตเตอร์ขึ้นมา

ก่อนที่จะพูดต่อว่าถามว่ามีเงินไหม

ถามครั้งที่สอง เธอเล่าต่อว่า
ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรด้วยความตกใจ

ใส่ที่บริเวณแขนของเธอ
พยายามเอามือปัดป้องนะ

กับคนร้ายไปสามร้อยบาท

เดินมาช่วยเธอไว้ได้พอดีนะคะ

เกิดขึ้นที่ใบหน้าและที่แขน
จากนั้นไปทำแผลที่โรงพยาบาลค่ะ

สพปากเกร็ดซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตาม
ตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี

แล้วก็แชร์ต่อไปเป็นจำนวนมากนะคะ
แสดงความคิดเห็นบอกว่าตัวเขาเอง

ตอนกลางคืนมืดมากเปลี่ยวมาก
โดยเฉพาะเดินลึกเข้าไปในซอย
ยิ่งลึกยิ่งเปลี่ยวนะคะแสงไฟมีเฉพาะที่ปากซอยเท่านั้น
ก็บอกว่าเป็นเรื่องน่ากลัวมากอย่างน้อยเวลากลางคืนช่วงเปลี่ยว
เวลาเดินไปไหนควรที่จะมีเพื่อนเดินไปด้วยนะคะ
หรือใช้เส้นทางหลักดีกว่าเส้นทางลัดเส้นทางลัดเพราะว่าอาจจะปลอดภัยมากกว่านี้นะคะ
กรทมพื้นที่ของกรทมนะว่ายังไงตรงนี้จะเพิ่มไฟให้ไหม

จริงแล้วต้องเพิ่มค่ะอย่าถามเลยว่าเพิ่มไฟให้ไหม
เพราะว่าจริงแล้วในกรุงเทพมีหลายพื้นที่เป็นจุดอับนะ
ไฟเนี่ยต้องมีให้มากพอเอาล่ะเพราะฉะนั้นจะได้ช่วยลดเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนะคะ